วันศุกร์ที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหมเหตุการณ์

ดูข่าวไทยรัฐทีวีจะได้ล้มเลิกความคิด
ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงเขาจับได้แล้ว

ชิงทองไปน้ำหนักห้าสิบกว่าบาท

ไปดูวินาทีที่ตำรวจเขา

มาแถลงข่าวฮะ ดาบโจ้สาเหตุที่จูงใจนี่เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเลยไหมครับ ใช่ไหมครับ ครับใช่ไหมครับเกี่ยวกับสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเลยไหม ผมรอแถลงทีเดียวนะครับ

แล้วทำไมก่อเหตุเองอะ ก็นั่นน่ะสิพี่น้ำแข็งอะ

ตำรวจเขาคุมตัวดาบตำรวจสมภพ

ซึ่งท่านเป็นตำรวจสพเอราวันจังหวัดเลยนะ

จะเอาไปแถลงข่าวที่ตำรวจภูธรจังหวัดเลย

มีปืนด้วยใส่หมวกมาใส่ชุดดำมา

น้ำแข็งดอมคุณผู้ชม
เชื่อไหมวันนั้นข่าวนี้ออกครั้งแรกนะ

บอกว่าคนก่อเหตุไม่ทหารก็ตำรวจ
เก่งกว่าพวกเราอีกนะพวกเรายังเดาได้แค่
เดี๋ยวไม่เกินสุดสัปดาห์นี้ เดี๋ยว จับได้ จับ ได้

ผมมาดูตอนหลังเขาคงสังเกตจากทรงผมและลักษณะของ
พฤติกรรมในการปฏิบัติการ

ดิอะนี่แหละฮะสุดท้าย
อย่างที่บอกคือนักข่าวไปถามดาบโจ้คนก่อเหตุ

เดี๋ยวไปรอฟังแถลงข่าวแล้วกัน อืม

เกิดช่วงค่ำวันศุกร์สามสิบกันยายนดาบตำรวจสมภพเนี่ย
เดี่ยวไปจี้ชิงทองในห้างดังกลางเมืองเลยทองที่เขาได้ไป
น้ำหนักห้าสิบห้าบาทครับมูลค่าหนึ่งล้านหกแสน
แล้วเขาก็หลบหนีไป ตำรวจไปสืบสวนจนทราบตัวผู้ก่อเหตุว่า
ช่วงเช้าเมื่อวาน ภรรยาเขามาด้วยนะ
เดินทางมาเยี่ยมอยู่สิบห้านาทีครับแต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร
แล้วช่วงบ่ายก็ถูกนำตัวไปจะไปแถลงข่าวตามคลิปเมื่อสักครู่เลย
ช่วงแถลงข่าวเนี่ย ผู้ต้องหาไม่มานะคุณผู้ชมฮะ
คนที่มาคือบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนแถลง
ท่านเปิดเผยว่าดาบโจ้เนี่ยสารภาพสาเหตุที่ทำ

เนื่องจากว่าดาบโจ้ไปกู้สหกรออมทรัพย์ตำรวจสองล้านสามอะ
บางส่วนเนี่ยโอ้โหแทนที่จะเอาไปประกอบอาชีพไปลงทุนอะไร
เปล่าฮะ ไปพนันออนไลน์ครับ
นี่ไง เออแล้วก็มีปัญหาครอบครัวด้วย
ดาบโจ้ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบเอายัง ไงดีวะ ค่ะ
ไปเล่นพนันออนไลน์ เสียตังค์ไป เออ
แล้วไปกู้สหกรออมทรัพย์ตำรวจมาสองล้านสามไม่รู้จะไปใช้หนี้ยังไง
คือหนี้สินมันพ้นพ้นตัวไปหมดเลยตอนนี้
ก็เลยป้นร้านทองจี้ร้านทองซะเลย
ล่าสุดครับก็มีคำสั่งให้ดาบโจ้ออกจากราชการไว้แล้ว
ส่วนตำรวจอีกสี่นายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เนี่ย
ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย
สั่งย้ายเลยครับไปปฏิบัติการ
ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดเลย
โดยไม่ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิมนะครับ
เดี๋ยวรอการตั้งคณะกรรมการสอบสวนก่อนนะฮะ
ที่บอกว่าเกี่ยวข้องนี่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับการไปชิงทองนะ

ทำไมคุณไม่ดูแลกวดขันลูกน้องคุณให้ดี
ต้องอธิบายตรงนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดไปนะครับ